พบว่าจุดนี้มีการนำเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
มาขายบริการนักท่องเที่ยวด้วย
แล้วก็เป็นเด็กจากนครราชศรีมา

เข้ามาขายบริการในกรุงเทพมหานครนะฮะ
ค่ะตำรวจกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษ
หรือว่าปคมนะคะส่วนที่กำลังกับตำรวจหนึ่งเก้า
และตำรวจสนโชคชัยค่ะ

เนื่องมาจากกรณีที่ต้นเดือนมิถุนายน
มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ได้รับร้องเรียนจากผู้ปกครองของเด็กหญิง
อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี บอกว่าลูกสาวเนี่ยหายออกจากบ้าน
จากนั้นตำรวจปคมค่ะสืบทราบว่าเด็กหญิงคนนี้

ตำรวจก็เลยเข้าช่วยเหลือเด็กทั้งสี่คนไว้ได้นะคะ
แล้วก็ล่อซื้อผู้ขายบริการทางเพศ
เป็นเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีได้อีกสองคน
ทั้งนี้ตำรวจปคมขยายผลการจับกลุ่มเจ้าของเพจ
ซึ่งพบว่าเจ้าของเพจเป็นเด็กหญิง

มีพฤติการเป็นแม่เล้าผ่านโซเชียลมีเดียค่ะ

จะมีแม่เล้าเป็นแม่เล้าใหญ่เป็นหัวหน้าใหญ่เลยนะคะ

จากนั้นตำรวจพอทราบข้อมูลทั้งหมดแบบนี้นะคะ
ก็เลยวางแผนช่วยเด็กหญิงลูกสาวแม่เล้าปู
โดยจับคนเชียร์แขกหนึ่งคน
ในข้อหาร่วมกันค้ามนุษย์และเป็นธุระจัดหาเพื่อค้าประเวณี
คือมันก็จะโยงใยกันไปมาที่รีสอร์ทที่นครราชศรีมา
ตอนนั้นก็ส่งตัวเด็กที่เป็นเด็กนครราชศรีมา

หลังจากนั้นตัวแม่เล้าเองก็ดึงตัวเด็กที่นครราชศรีมา

มาอยู่ภายใต้สังกัดของตัวเองก็คือเพจอำวราบี
ฟังเสียงทางด้านของผู้บังคับการปคม.
ทำการจับกลุ่มนะครับบุคคลซึ่งเสพเด็ก
หรือว่ามีการร่วมประเวณีกับเด็ก
เป็นข้าราชการนะครับ เป็นข้าราชการการเมืองสามท่าน
เป็นนายกเป็นประหลัดนะครับมี

และมีการจับกลุ่มผู้ดูแลรีสอร์ทนะครับ ซึ่งเป็นคนนำพา เด็กสามคนนะครับ
ซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดีนี้นะครับไปให้บริการนะครับ
ผมถึงบอกว่าคดีนี้ทำไมต้องมีหนึ่งเก้าหนึ่งเข้ามาเกี่ยวครับเพราะว่ามันเป็นผลสืบเนื่องจากการนำตัวเด็กจากโคราช
หรือนครราชศรีมานะครับมาขายตัวในกรุงเทพครับ ผู้บังคับการปคมนะครับ
เปิดเผยเพิ่มเติมบอกว่าคดีนี้สารอนุมัติหมายจับข้าราชการทางการเมืองท้องถิ่น
ร่วมรุมโทรมหญิงและข่มขืน
ประกอบไปด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
หลัดอบตและกำนัน
โดยตำรวจตอนนี้กดดันให้มอบตัวนะคะ
ขั้นต้นขั้นตอนก็คือ
ปคมเชิญเจ้าหน้าที่จากสำนักงานป้องกันและปราบรามการ

เพราะถือว่าเป็นความผิดเกี่ยวกับคดีค้ามนุษย์
รายละเอียดของคดีนี้จะมีความเชื่อมโยงกันอย่างไร
จากนครราชศรีมาสู่กรุงเทพมหานคร

เพราะว่าจะมีการแถลงข่าวในคดีนี้ทั้งหมด
กองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์ค่ะ